มาติดตามข่าวแรกวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องถ้ำนี่แหละ
แต่ว่าเป็นความรู้สึกของดาราคนนึงค่ะ

บอกกับพี่แจ๊กกะรีนเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ
บอกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติมากเลย
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบน้องนี่นะคะ

ก็เลยไม่ค่อยกล้าไปท่องเที่ยวสไตล์แบบนี้อีกค่ะ
ประกอบกับส่วนตัวเนี่ยเคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับการไปเที่ยวถ้ำเหมือนกัน
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยไปถ้ำลอดนะคะ
การเดินทางเข้าปากถ้ำแห่งนี้ก็ต้องนอนราบไปกับเรือ
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปท่องเที่ยวแบบนี้น่าจะพอนึกกันออก
ต้องนอนราบเพราะว่ามันมีหินงอกหินย้อย

ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยเขาบอกอยู่ใกล้กันมากกับหินงอกหินย้อย

แหลมนี่แหละประกอบกับเรือที่นั่งเนี่ย

ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเสี่ยงเกินไปนะคะ
เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยเข็ดกับการท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ

กระเทยครับปกติก็จะ
จริงเราก็เป็นคนที่แบบขี้กลัวอยู่แล้วเหมือนกันเนอะ

ถ้ำก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมว่าจริงมันก็ให้อีกอารมณ์หนึ่งนะ
มันเป็นธรรมชาติไปดูหินต่างในถ้ำหรืออะไรอย่างนี้
แต่ก็อย่างที่ว่าครับบางทีเราอาจจะต้องตรวจเช็คเรื่องความปลอดภัย
หรือสภาวะอากาศภัยทางธรรมชาติอะไรให้ดี
ถ้าสมมุติเป็นเราที่ติดในถ้ำเกือบสิบวันเนี่ย

เพราะว่ามันแบบโหอยู่ตั้งหลายวันนะอาหารน้ำก็แทบจะไม่ค่อยจะมี
แสงไฟก็ไม่มีอะไรอย่างนี้คงจะลำบากอึดอัดน่าดูเลย
ก็ต้องชื่นชมน้องครับเพราะว่าน้องทั้งสิบสามคน
ก็ฝากไว้เป็นแบบว่าเตือนใจ
ดูเวลาที่เหมาะสมในการไปท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายอะไรนะคะ
เพราะว่าเชอรี่เองเนี่ยเคยมีประสบการณ์เหมือนกันไปเที่ยวถ้ำมรกฏที่จังหวัดตรัง
อันนี้ไปกับคนในพื้นที่แล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่างอำนวยความสะดวก
อันนี้เราก็ดูเวลาในการท่องเที่ยวว่าระยะเวลาไหนเนี่ยเที่ยวได้ระยะเวลาไหนที่มีน้ำหลากอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีคนดูแลไปด้วยดีกว่าอย่าไปแบบเดียว
ถ้าจะไปก็ต้องหาข้อมูลไปให้แน่นก่อนนะคะด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะ